คุณผู้ชมคะเวลามีฝนตกเนี่ยต้องระวังนะเวลาใช้โทรศัพท์มือถือกลางฝน
มีคุณยายวัยหกสิบเก้าเขาถือโทรศัพท์มือถือไปกลางทุ่งนา
แล้วก็ฝนตกสุดท้ายเนี่ยฟ้าผ่าเสียชีวิตอยู่กลางทุ่งเลยค่ะคุณผู้ชม
ญาติญาติก็ร้องไห้นะคะ พอไปดูศพนางฉินจันทบูรณ์อายุหกสิบเก้าถูกฟ้าผ่า เสียชีวิตอยู่กลางทุ่งนาเลยค่ะที่หมู่เจ็ดตำบลธงชัยอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบุรี
เจ้าที่หน่วยกู้ภัยและแพทย์เวรโรงพยาบาลพระจอมเกล้าชนสูตรศพนะคะ

บริเวณโคนแขนซ้ายและแผ่นหลัง
พอไปตรวจสอบปรากฏว่ากระเป๋าเสื้อด้านซ้ายค่ะคุณผู้ชม
มีโทรศัพท์มือถืออยู่หนึ่งเครื่อง
นางพัชรีแสนหมื่นหลานสาวก็เล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ย
ฉินไปตรวจดูข้าวในนาก็ไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่
มีฝนตกแบบฝนตกฟ้าขนองตกหนักเลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็ได้ยินเสียงดังเหมือนเสียงฟ้าผ่าสองครั้ง

อ้าวนางฉินถูกฟ้าผ่าเสียชีวิตไปแล้วนะคะ

เป็นเพราะว่านางฉินเนี่ยพกโทรศัพท์มือถือลงไปกลางทุ่งนา
ตอนฝนตกฝนฟ้าขนอง
คือมันเป็นสื่อชักนำกระแสไฟฟ้าได้ค่ะคุณผู้ชม
ทำให้ถูกฟ้าผ่าอย่างจังจนเสียชีวิตนะคะ